คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
คือชาวบ้านเขาไปเจอรถมอเตอร์ไซค์จอดล้มตกไปอยู่ในอ่างเก็บน้ำที่ลำปาง
ตอนนั้นก็พยายามหาตัวเจ้าของรถจนไปเจอเอกสาร
เป็นห่วงไงจอดทิ้งไว้เจ้าของรถไปไหนหรือว่าจะตกน้ำตกท่า
ทีนี้ก็พยายามติดต่อแม่ของเจ้าของรถได้
จังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะงมลงไปในอ่างเก็บน้ำ
งมไม่รู้ว่ามีคนตกลงไปหรือเปล่า
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมเปลือยกายล่อนจ้อนมาเลย
แล้วเดินมาในสภาพที่แบบขวัญกระเจิง

แม่ตอนเห็นลูกสาวแบบนั้นแม่ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วท้ายที่สุดณตอนนี้คุณผู้ชม
รู้แล้วนะคะว่าคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยคือใคร
ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ริมสะน้ำแบบนี้

เจ้าของรถจมน้ำจมท่าหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามเหลือเกินนะจะลงไปงมหาในสระน้ำแห่งนี้ดีไหม
ค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านห้วยคิง
เขาก็แจ้งตำรวจสพแม่เมาะไงบอกว่าไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีแดง
หมายเลขทะเบียนชฉิงกไก่มมหนึ่งสามเก้าชนบุรี
มันตกลงไปในอ่างเก็บน้ำห้วยทรายแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอหาตัวคนขับไม่เจอก็พยายามไปตรวจสอบ
แล้วเปิดใต้เบาะดูเจอเอกสารเป็นชื่อเจ้าของรถค่ะ
นางสาววริสราทาแว่นหรือว่าทีมอายุสามสิบแปดปี
คุณทีมเป็นพนักงานเสิร์ฟของที่ร้านคาราโอเกะ
ก็ร้านคาราโอเกะอยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำตรงนี้ประมาณสักห้าร้อยเมตรคุณผู้ชม
ทีนี้พอเขารู้ทะเบียนรถรู้ชื่อเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อหาแม่ของนางสาววริสรา
ให้มาดูหน่อยว่าแม่มาดูว่านี่ใช่รถลูกสาวแม่ไหม
แล้วกู้ภัยเขาก็เตรียมจะลงไปในอ่างเก็บน้ำ
จะไปงมหาร่างไม่รู้ว่านางสาววริสราตกลงไปหรือเปล่า

ทีนี้จังหวะนั้นคุณผู้ชมที่เราเบลออยู่เนี่ยค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเดินเปลือยกายมา
แล้วเดินแบบโซซัสโซเซมาเลยร้องห่มร้องไห้อะค่ะ
ผู้เป็นแม่หันไปดูตกใจ
เพราะว่านั่นคือนางสาววริสราลูกสาวของคุณแม่

แล้วแม่ก็รีบถอดเสื้อแขนยาวมาคลุมห่มร่างกายให้กับลูก
นี่เป็นจังหวะที่ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่
เตรียมพร้อมในการจะดำน้ำลงไปที่อ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวก็มารอทำข่าวนี้เต็มไปหมดเลย
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เปลือยกายลงเดินมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็นางสาววริสรา
จากดูตามสภาพร่างกายเธอถูกทำร้าย
มีบาดแผลตามตัวหลายแห่งเลยที่หัวก็มีบาดแผลชะกัน
ใบหน้าก็มีแผลปากฉีกหน้าบวมเลยค่ะ
คือมีเลือดไหลมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบนำตัวนางสาววริสราส่งโรงพยาบาลแม่เมาะ
แล้วตัวนางสาววริสราเองโดนทำร้ายอาการถือว่าค่อนข้างสาหัสเลย
ถึงแม้ว่าเธอจะมีสติอยู่ทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้การอะไรได้
แต่ว่าแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าก่อนจะเกิดเหตุ
จากร้านคาราโอเกะปิดประมาณช่วงเที่ยงคืน
ก็นางสาววริสราเนี่ยดื่มกับเพื่อนชายอยู่ชื่อว่าบอล
จนถึงประมาณตีหนึ่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากร้านคาราโอเกะไป
ก็คิดว่าคงมานั่งดื่มกันต่อที่เนี่ยค่ะที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้

ทีนี้เพื่อนผู้ชายที่นั่งดื่มกันก่อนหน้าชื่อบอล
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตามคุมตัวนายนิธิเบศยาวุฒิ
หรือว่าในบอลอายุยี่สิบสี่ปีมาสอบปากคำคนนี้ค่ะ

พอเค้นสอบไปหนักเข้าหนักเข้า

บอกว่าในบอลเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายนางสาววริสราจริง
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
คือคืนวันพุธในบอลกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
แวะไปหานางสาววริสราที่ร้าน
แล้วพอร้านปิดตอนประมาณสักเที่ยงคืน
ก็ชวนกันมาดื่มเหล้าต่อละกัน
ไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายคือมันก็เป็นที่ลับตาคน
พอมาดื่มเหล้ากันที่อ่างเก็บน้ำเนี่ย
มันมีจังหวะที่นายบอลนะคะทวงเงินนางสาววริสรา
เพราะว่านางสาววริสราติดค้างเงิน หนึ่งพัน บาท

แต่ทีนี้จังหวะที่นายบอลทวง
นางสาววริสราบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายพยายามจะลุกขึ้นหนี
ค่ะนายบอลก็คว้ามือนางสาววริสราไว้
นางสาววริสราก็สะบัดมือออกหันมาทุบตีในบอล
จนทำให้ในบอลเนี่ยโมโหเลยทำร้ายไป
กระชากเสื้อผ้านางสาววริสราจนขาด
แล้วก็ซ้อมนางสาววริสราจนเธอสลบเลยค่ะ

เลยเอารถมอเตอร์ไซค์ของนางสาววริสรา
ทิ้งไว้ที่หน้าอ่างเก็บน้ำ
ก็เลยเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนหน้านี้
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงที่ไปกินเหล้าด้วยกันกับนายบอล

เพื่อนคนนั้นเขาไม่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครั้งนี้
แล้วในบอลก็อ้างแบบนี้ค่ะตำรวจก็ถาม
ทวงเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยคือจะเอาไปทำอะไร
แล้วต้องทวงกันต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ
นายบอลบอกว่าเงินหนึ่งพันนั้นมันเป็นค่ายาเสพติด
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องไปสอบสวนต้องไปขยายผลต่อนะคะ
ว่านายบอลเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่อย่างไร
แล้วก็คุมตัวนายบอลไปแจ้งข้อหา

แล้วเดี๋ยวต้องไปสืบต่อไปขยายผลต่อเรื่องของยาเสพติด
จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ